ท่านผู้ชมครับมีแม่ลูกคู่หนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุกระดูกขานี่แตกนะฮะ
แต่อาการไม่ดีขึ้น ก็ขอให้หมอเจ้าของไข้
ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ซึ่งน่าจะรักษาได้ดีกว่า
แต่ไม่ส่งนะฮะ กว่าจะส่งเนี่ยช้ามากทำให้ลูกเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นคนพิการหรือเปล่า
นี่ดูนะครับร่องรอยอาการบาดเจ็บของลูกชายนะครับ
ผู้ที่เป็นแม่นะครับชื่อนางจันเพ็ญแพงเพชร อายุห้าสิบสามปีส่วนนี้คือลูกชายนะฮะ
ลูกชายชื่อเฉลิมชัยอายุยี่สิบห้าปีแม่เนี่ยพาลูกชายไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วยนะครับ
ขอความช่วยเหลือทั้งน้ำตาแล้วฮะทั้งแม่แล้วก็ลูก
แม่บอกว่าเฉลิมชัยเนี่ยนะครับลูกชายประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับต้นไม้
เมื่อวันที่สิบมิถุนายนที่ผ่านมา นี่วันนั้นนะฮะวันเกิดเหตุ สิบมิถุนายน
ตอนค่ำมันต้นไม้เห็นไหมครับ เลือดนี่โอ้โหเต็มเลย
วันนั้นลูกชายเนี่ยมือซ้ายกับกระดูกขาซ้ายนี่แตก
ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
หมอเนี่ยวินิจฉัยแล้วก็เริ่มผ่าตัดโดยผ่าที่มือซ้ายก่อนเมื่อสิบเอ็ดมิถุนายน
จากนั้นมาผ่าตัดขาซ้ายที่กระดูกขาแตกเนี่ยสิบเก้ามิถุนายน
ซึ่งมันล่วงเลยหลังจากเกิดเหตุมาร่วมสิบวัน ทั้งๆที่มันรุนแรงกว่านะฮะรุนแรงกว่าที่มือ
แล้วตอนนั้นขาเนี่ยเริ่มผิดรูปแล้ว
หลังจากนั้นแม่บอกว่าหมอเนี่ยให้ลูกเนี่ยอยู่ดูอาการอีกครึ่งเดือน
ถึงจะให้กลับบ้านนี่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ลูกอาการไม่ดีขึ้นเลยก็ไปถามแนวทางการรักษาจากหมอ
หมอเจ้าของไข้บอกว่าอ๋อลูกไม่มีทางหายหรอกเพราะว่ากระดูกมันแตกละเอียด
มันต่อไม่ได้ แล้วก็ให้มาดูอาการที่โรงพยาบาลเดือนละครั้ง
ซึ่งหมอบอกว่าผลเอ็กซาเรย์เนี่ยมันออกมาแล้วกระดูกไม่สมานกัน
แต่ทีนี้ทางคุณแม่เขาอ้างว่าเขาก็ไม่เชื่อมั่น
เกี่ยวกับหมอที่โรงพยาบาลแรกหมอเจ้าของไข้
ซึ่งอ้างว่าเคยเข้ารับการผ่าตัดกระดูกนิ้วมือขวากับหมอคนนี้มาแล้ว
แล้วมันก็ไม่หายด้วยเลยอยากให้ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอเนี่ย
ช่วยส่งตัวลูกชายไปรักษาที่โรงพยาบาลอุดรธานี
แล้วก็ไม่มีการส่งไปจนกระทั่งยี่สิบแปดกันยายน
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสิบมิถุนายน
นะครับยี่สิบแปดกันยาแม่บอกแม่มากับลูก ไปร้องที่หน้าห้องผอโรงพยาบาลเลย
จนกระทั่งวันนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยทำใบส่งตัวไปให้ในวันนั้นเลยนะฮะ
จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบันดุงจังหวัดอุดรธานี
ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัด
แม่บอกว่าพอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยทางโรงพยาบาลอุดรธานีถามเลยว่า
ทำไมส่งมาช้าจังนี่อาการเริ่มแย่แล้วนะ
จากนั้นก็ได้ช่วยเหลือด้วยการผ่าตัดรักษาอาการให้ใหม่
อาการของลูกชายดีขึ้นสามารถขยับขาแล้วก็เดินได้
แต่ยังต้องใช้ไม้ค้ำยันอยู่นี่ฮะภาพเปรียบเทียบนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่แม่เขาบอกเขามีมาเปรียบเทียบ
โดยบอกว่าถ้าเกิดหมอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีตั้งแต่แรกเนี่ย
ลูกชายคงไม่แย่ขนาดนี้แต่นี่ถูกปล่อยเอาไว้ถึงสี่เดือนด้วยกัน
แล้วความฝันของลูกชายที่จะไปสมัครสอบตำรวจเนี่ย
ทีนี้จะยังมีอยู่ได้หรือเปล่าจะเป็นไปได้ยากหรือเปล่า
อยากให้ทางโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชบ้านดุงเนี่ยออกมาขอโทษ

เขาว่าเขาทำได้ครับ ผมอยากไปตั้งแต่แรกแล้วครับผมเคยทำนิ้วแก้อยู่ ผม
ให้นิ้วผมตรงแต่ว่าแก แกก็ว่าถ้าเสียบเหล็กนี่เข้าไป นิ้วมันจะตรงนะแต่ว่าแรงเราจะลด
แต่พอทำเสร็จแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะพี่
มันงอหนักกว่าเดิมครับผมก็เลยไม่มั่นใจแก
กระดูกมันไม่ต่อกันครับเขาไม่ได้ต่อจัดกระดูกเรียงกระดูกให้เราครับ
เขาแค่ดามเหล็กไว้ตรงนี้แล้วทีนี้ตรงนี้หัวเข่าผมมันจะโผล่ขึ้นมา
เป็นกระดูกเหมือนกระดูกทะลุออกมาครับ
หมอทางจังหวัดเนี่ย รักษาเรายังไงบ้างครับ
ก็ทำตอนนี้แกรักษาขาก่อนครับ ตอนนี้ยืดขาให้ตรง
แต่แกก็บอกว่า จะไม่สามารถใช้กลับมา ใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับแต่ว่าก็จะแค่ยืนได้เฉย
นี่ฮะเฉลิมชัยนะครับ
คือเฉลิมชัยบอกว่าอย่าว่าแต่ฝันว่าอยากจะไปสอบตำรวจเลย
ว่าจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เขาสามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีความพร้อม
แล้วก็ศักยภาพที่สามารถดูแลผู้ป่วยได้มากกว่า
เขาบอกเขาร้องขอทางโรงพยาบาลแห่งแรกของเขาแล้วว่า

แต่กว่าจะส่งไปในสี่เดือนนะครับ
เจ้าของเพจเฮียเปี๊ยกช่วยด้วย
วันนี้พาทั้งสองคนนะครับ
แม่กับลูกนะฮะลูกชายที่เจ็บเนี่ยครับ
ไปหาผู้มนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชบันดุงนะครับ

ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้
แล้วก็พาไปยื่นเรื่องขอรับการเยียวยาตามมาตราสี่สิบเอ็ดนะครับ

จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนมาตรฐานการรักษา

หรือว่าทำไมถึงไม่พิจารณาส่งต่อเข้าไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัด

ขณะเดียวกันทนายโนบิตะ
แล้วก็คุณพานุมาตร
วันนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลอุดรธานีนะครับ
ไปสอบถามขั้นตอนการรักษาหลังจากที่คนไข้เนี่ยถูกส่งตัวมา
ทีมแพทย์ให้ความเห็นว่าจากผลเอ็กซอเรย์บาดแผล
พบว่าการเชื่อมต่อกระดูกโดยการใส่ลวดเพื่อยันเอาไว้

แต่กระดูกของผู้ป่วยไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้
ซึ่งภาพเปรียบเทียบผลเอ็กซาเรย์
ที่โรงพยาบาลอุดรธานีผ่าตัดแก้ไขให้ใหม่
ด้านซ้ายมือนะฮะ กับก่อนมาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแรกเนี่ย
จากภาพด้านขวาจะมีวิธีการดามเหล็กต่างกัน
และขาจะเริ่มงอน้อยกว่า
เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ป่วยลักษณะเดียวกัน

จะต้องฝังเหล็กที่ยาวและเหมาะสม
ส่วนการนอนรอผ่าตัดขา
ที่แม่เขาบอกมีกระดูกมือซ้ายกับขาซ้าย

ทางหมอที่โรงพยาบาลอุดรธานีบอกว่า
ที่ผ่าตัดขาช้ากว่าสิบวัน

โดยขึ้นอยู่กับความพร้อมของแพทย์และโรงพยาบาล
เขาอาจจะวินิจฉัยตอนนั้นว่าอะไรที่พร้อมในการผ่าตัดก่อนหลัง
การส่งต่อผู้ป่วยมายังโรงพยาบาลอุดรธานี
ที่มีศักยภาพรองรับแล้วก็พร้อมมากกว่าในการรักษาคนไข้
กรณีนี้ถ้าส่งต่อมาเร็วก็จะรักษาได้ทันท่วงที
ทีมแพทย์จะประเมินบาดแผลและผ่าตัดแก้ไขขาได้อย่างน้อยเนี่ย
น่าจะทำได้สองครั้ง สำหรับช่วงเวลาระหว่างที่ไม่ได้ส่งมา
ตั้งแต่มาเนี่ยมีพังผืดเกาะที่ขาเยอะด้วย
ทำให้ไม่สามารถจัดเรียงกระดูกต้นขาได้
ตอนนี้ทีมแพทย์ทางโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับวางแผนการรักษานะฮะ
สำหรับเฉลิมชัยนะ ทางโรงพยาบาลที่แถลงนะครับ
เพื่อจัดกระดูกแล้วก็เตรียมยืดขาให้ใหม่
เพราะต้องการให้กระดูกขาเนี่ยยาวเท่าเดิม
เพื่อให้คนไข้เนี่ยหายเร็วแต่คาดว่าอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาประมาณเก้าเดือน
คือตัดขาเดี๋ยวจะตกใจว่าไปตัดขาเขาทิ้งแล้วต่อยังไง
คาดว่าเข่าเนี่ยจะงอไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ
แต่เข่าอาจจะงอไม่ได้แบบธรรมชาติเหมือนเดิม
ทนายโนบิกับคุณพานุมาตรบอกว่าหลังปรึกษากับทีมแพทย์โรงพยาบาลอุดรธานี
พบว่าคนไข้เนี่ยนะฮะคุณเฉลิมชัยเนี่ย เสียโอกาสในการรักษาตัว
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความกับหมอที่สพบ้านดุง
นะขณะนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับหมอคนนี้หมอเจ้าของไข้เนี่ยเพิ่มเติมอีกนะฮะ
มีการถูกกล่าวหาไว้เรื่องการลงชื่อเข้าเวรทำงาน
แล้วไปเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงมากเกินกว่าปกติ
รวมถึงการเรียกรับเงินเพื่อนัดคิวผ่าตัดผู้ป่วยด้วย
ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าเป็นจริงหรือไม่อย่างไร
ซึ่งมีขนาดเนี่ยไม่เหมาะสม อ่า โอ้โหฟังแล้วก็ถือว่าเขาถูกส่งตัวไปช้าสี่เดือนนะเขาบอกอะ อืม ค่ะน่าเห็นใจนะคะ